ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะเกิดเหตุการณ์หม้อแปลงระเบิด
แล้วหม้อแปลงนี้มันดันไปอยู่ที่หน้าร้านหมูกระทะ
พอดีและตอนนั้นมีคนเข้าไปรับประทานหมูกระทะเป็นจำนวนมาก
โหมลุกไหม้แบบนี้นะคะหมูกระทะไม่ต้องทานกันแล้วค่ะ
ลูกค้าวิ่งหนีกันสนั่นหวั่นไหวนะคะนี่คือภาพช่วงที่เกิดเหตุ
และเจ้าหน้าที่ก็มาระงับเหตุไว้ได้

สายไฟสายโทรศัพท์บริเวณหน้าร้านหมูกระทะช้างเผือก
ในอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะซึ่งที่เกิดเหตุพบเพลิง
กำลังลุกไหม้สายโทรศัพท์ที่พันกันอีรุงตุงนังอยู่บนเสาไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
ซึ่งพื้นที่เกิดเหตุอยู่หน้าร้านหมูกระทะ
ทำให้ประชาชนที่รับประทานหมูกระทะเกือบแน่นร้านเลยนะตอนนั้นเนี่ย
วิ่งแตกตื่นหนีเอาชีวิตรอดออกจากร้านด้วยความตกใจ
ทิ้งหมูไว้บนเตาเอาแบบไม่เสียดายเลย
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาสิบนาทีค่ะควบคุมเพลิงไว้ได้
ให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบเข้าไปซ่อมแซมสายโทรศัพท์
สายไฟฟ้าที่ได้รับความเสียหาย
รวมถึงเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็ให้เข้ามาตัดไฟบริเวณจุดเกิดเหตุ
เช็คระบบเสร็จเรียบร้อยเปิดใช้งานได้ตามปกติแล้วค่ะตอนนี้
นายธนาทิพย์ จิระพันธวงศ์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เจ้าของร้านหมูกระทะซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุเปิดเผย
ว่าก่อนเกิดเหตุมีหม้อแปลงระเบิดที่หน้าร้านก่อน
จากนั้นไฟมันก็ไหม้ลามสายไฟลากไปหลายจุดเลย
บรรดาลูกค้าก็วิ่งหนีกระเจิงออกจากร้านนะคะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเปิดเผยว่าที่ผ่านมา
เคยเกิดเหตุลักษณะแบบนี้บ่อยครั้งเหมือนกัน
ส่วนมากจะเป็นสายสัญญาณโทรศัพท์นะ
ที่ติดตั้งกันอย่างรุงรังกับสายไฟฟ้า
ซึ่งก็ยังไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้
อย่างเป็นระบบสักทีนะครับ

หนีจริงน่ะหมูยังอยู่ในกระทะอยู่เลย